ตามสบายค่ะ จำได้ใช่ไหมที่เรา เล่าข่าวนี้ ไป เออ อ๋อ เอ

ที่จะลา ลาไปบวชนะ เดี๋ยวลบไม่ลาแล้ว
ใช่กลัวจะได้ข้อความตอบกลับมาว่าตามสบายค่ะ

น้องตั้งอายุยี่สิบปีไปทำงานไม่เท่าไหร่
แล้วยายเสียจะไปบวชหน้าไฟเอาขอลาไปงานศพ
ฝั่งหัวหน้างานตอบว่าว่าตามสบายค่ะ
หลังจากนั้นมีคนโทรมาบอกว่าให้ออกไปเลย

เพราะว่าเมื่อวานเราเล่าให้ฟังในมุมฝั่งนายจ้าง

ก็เลยพิมพ์บอกน้องไปหลังจากที่คุยโทรศัพท์กันอยู่ว่าตามสบายค่ะ

แล้วไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนโทรไปบอกว่าให้ลาออกไปเลย
เรื่องนี้ที่เกิดขึ้นกับน้องตั้งอายุ ยี่สิบ ปีนี่แหละค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมพอฟังมาถึงตรงนี้แล้ว
อยากรู้นะสรุปหัวหน้างานคนไหน

เราก็คุยกับทางสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครราชศรีมา

เหตุการณ์มันน่าจะเกิดจากการสื่อสาร

เข้าใจไม่ตรงกันก็น่าจะผิดพลาดเรื่องการสื่อสารแหละ
เพราะตัวพระตั้งหรือว่าในตั้งเนี่ยนะคะทำงานได้เดือนหนึ่ง
แล้วก็เป็นพนักงานของบริษัททรัพย์คอนแทรค
ไม่ใช่พนักงานของโรงงานโดยตรง
แล้วไม่ว่าจะเป็นพนักงานของบริษัทซับคอนแทรค
หรือว่าเป็นพนักงานของโรงงานโดยตรง
ก็ต้องทำตามระเบียบของกฎกระทรวงแรงงาน
ที่ให้ลูกจ้างมีสิทธิ์ลากิจธุระได้ไม่น้อยกว่าสามวัน
ซึ่งนายจ้างก็ต้องจ่ายเงินตามปกติ
แล้วใครที่โทรไปบอกเลิกจ้าง
อันนี้คือเขาบอกว่าเป็นคนของบริษัทซับคอนแทรค
เขายอมรับแบบนี้บอกว่าโทรศัพท์ไปบอกเลิกจ้าง
กับนายตั้งตั้งแต่สิบหกกันยาที่ผ่านมา

แต่หลังจากนี้โรงงานและบริษัทซับคอนแทรคเองเนี่ย
ไปพบกับพระตั้งแล้วนะยื่นข้อเสนอให้กลับไปทำงาน

แต่ถ้าเกิดว่าไม่ต้องการทำงานที่นี่ต่อแล้ว
บริษัทก็จะมีการจ่ายเงินชดเชยให้ตามกฎหมาย
ตั้งแต่ สิบหก กันยาจนถึง ยี่สิบแปด กันยา
เป็นรอบการจ่ายเงินค่าจ้างพอดี
ทีนี้สรุปแบบนี้แล้วก็น่าจะจบลงด้วยดีนะ

นะครับสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะครับ